ไหนว่าจะไม่หลอกกันนะดอมก็ดอมเพิ่งอ่าน

ชาวอุทัยธานีเขาโวยลั่นเลยไหนว่าจะไม่หลอกกันไหนว่าจะพยุงไปสามเดือนไงจ๊ะ
นี่แหละครับพี่ประกาศขึ้นแล้วอะ เนี่ยฮะ
พี่เขารีบมาดิทันเปล่าไม่รู้พี่มาก่อนตีห้าเปล่า
ถ้ามาหลังตีห้าเรียบร้อยนะ ขึ้นไปแล้วนะ
ตากรรมเดียวกับเบิร์ตเลยวันนี้เบิร์ตก็น้ำมันเหลือขีดเดียวเนี่ย
ประกาศปรับขึ้นราคาน้ำมันดอมอ่านไปแล้วใช่ไหม
เบนซินแก๊สโซฮอลสี่สิบสตางค์ต่อลิตรนะครับนั่นกลุ่มเบนซินนะ
มีผลตีห้าครับส่วนดีเซลราคายังคงเดิมครับ
ผลจากการประกาศขึ้นน้ำมันดังกล่าวเนี่ยนะครับโอ้โห คนที่อุทัยธานี
เขาก็ไปเติมน้ำมันกันนะดิ นะครับนี่คือปั๊มปตทนั่นแหละ ค่ะ
ริมถนนสามสามสาม คนที่ใช้รถเขาบ่นเนี่ย ไหนว่าจะไม่หลอกกันไงรัฐบาลนะ
ไหนบอกจะตรึงราคาน้ำมันที่เคยประกาศไว้เมื่อวันที่เจ็ดพฤศจิกายนที่ผ่านมาเนี่ยนะครับ
ที่มีการปรับลดราคาน้ำมันแก๊สโซฮอล อี ยี่สิบ แล้วก็ อี แปดสิบห้า แปดสิบ สตางค์ต่อลิตร
น้ำมันเบนซิน เก้าสิบห้า และแก๊สโซฮอลเก้าสิบห้า ปรับลดลง หนึ่ง บาทต่อลิตร
ส่วนแก๊สโซฮอลเก้าสิบเอ็ดนะครับปรับลดสองบาทห้าสิบสตางค์ต่อลิตรไง
ผู้ใช้รถคนหนึ่งนะโอ้โห ฟังฟังฟังเขาโวยเลยดีกว่าฟังเขาโวยเลยดีกว่า
รู้สึกของผมคิดว่าเหมือนว่ารัฐบาลไม่จริงใจต่อการปรับขึ้นราคาน้ำมัน
เพราะว่าก่อนหน้านั้นเคยให้คำสัญญาว่าจะลดใช่ไหมครับ
ลดเมื่อไม่กี่วันก็จะมาขึ้นอีกแล้ว
นะครับเพราะว่าเคยพูดไปแล้วว่าจะตึงราคานี้ไว้
ก็ต้องทำให้อย่างน้อยก็ให้สักเดือนนึงหรือว่าสองเดือน
ประกาศไว้สามเดือน ครับนี่ประกาศไว้สามเดือน

โอ้โหลุงเข้ามานิ่งนะ
แต่ละคำของลุงนี่ไม่จริงใจ
พูดกลับไปกลับมาไม่รักษาสัจจะแบบนี้
น้ำแข็งเป็นเพราะนายกไม่อยู่เปล่าเกี่ยวไหม

เกี่ยวไหม ไม่เกี่ยวหรอกเนาะ เออ โอ้นี่ฮะ หรอไม่เกี่ยวเออ ค่ะ ได้ฟังได้ดูแบบนี้แล้วเอาจริง